พาไปดูประเพณีชักพระ ซึ่งถือว่าเป็นประเพณีสำคัญของชาวใต้นะคะ
แล้วก็คราวนี้เนี่ยพาไปที่สุราษฎร์ธานี โอ้โห ชาวบ้านที่สุราษฎร์ธานีก็ไปร่วมในงานนี้เป็นจำนวนมาก ครับ
ไฮไลท์ของงานนะคะคุณผู้ชมอยู่ที่รถเป็นรถพนมพระล้อไม้
ตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น แล้วก็คาดว่ารถนี้เนี่ย
เหลืออยู่คันเดียวในประเทศไทยได้นำมาร่วมในพิธีครั้งนี้ด้วยนะคะ
ชาวพุมเรียงในอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้ร่วมงานประเพณีชักพระ
ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ช่วงเทศกาลออกพรรษาของชาวปากใต้นะคะ
แล้วก็ทันทีที่เสียงประทัดดังขึ้นเนี่ยชาวภูมิเรียงทุกเพศทุกวัยจำนวนมาก
ก็ช่วยกันออกแรงดึงเชือกที่ผูกโยงกับเรือพระเพื่อให้เคลื่อนที่
ครั้งนี้ค่ะเป็นการชักลากเพื่อนำรถพระกลับวัด
ได้ชักรถพระออกจากวัดโพธารามตำบลภูมิเรียงอำเภอชายา
จอดบนถนนสายริมทะเลนะคะ
ระยะทางประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรครึ่ง
เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันสการะพระพุทธเจ้า
แล้วก็ร่วมทำบุญตามประเพณีที่บันทึกเอาไว้
ในพุทธประวัติและชักลากกลับวัดในวันถัดมาค่ะ

เป็นบ้านเกิดของท่านพุทธธาตุภิกขุนะคะ
ประชาชนก็รอชักลากพระที่หน้าบ้านของตัวเองเป็นจำนวนมาก
แล้วก็เมื่อถึงวัดเนี่ยก็จะมีการอัญเชิญพระพุทธรูป
ปางอุ้มบาทเนื้อหุ้มเงินสององค์ลงจากบุษบก
แล้วก็นำไปประดิษฐานหน้าพระอุโบสถ

เพื่อรอการชักลากในปีถัดไป
แบบนี้ก็ถือเป็นประเพณีเก่าแก่
ที่ชาวภูมิเรียงร่วมกันสืบสาร
ปฏิบัติกันมาเป็นประจำทุกปีเลยนะคะ
นายยอดชายพันครุฑนายกเทศมนตรี
เทศบาลตำบลภูมิเรียงก็เปิดเผยค่ะ

ความสำคัญอยู่ที่รถพนมพระ
ที่ชาวภูมิเรียงก็ยึดถือเป็นการปฏิบัติแบบโบราณ
เพราะว่าจะใช้รถพนมพระแบบล้อไม้

ต้องใช้แรงคนดึงเชือกให้รถเลี้ยว
แล้วก็พบว่ารถพนมพระลำนี้
ก็มีรูปทรงสี่เหลี่ยมแบบโบราณ
ที่ใช้มาสืบทอดตั้งแต่ยุครัตนโกศิลป์ตอนต้น
หลังพบศิลปะในยุคนั้นที่ตกแต่งอยู่บนรถพนมพระค่ะ
แล้วก็หลังจากนี้ก็จะมีการหารือกับชาวบ้าน
ในการอนุรักษ์รถพนมพระคันดังกล่าว
เบื้องต้นก็บอกว่าจะมีการลอกรูปแบบลายไทยโบราณที่พบ

ที่ตอนนี้จะหางบประมาณมาจัดสร้างให้เหมือนกับรูปแบบเดิม

แล้วก็ล้อไม้ตัน

ก็จะเก็บรักษาเอาไว้ในพิพิธภัณฑ์
เพื่อให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้ศึกษากันด้วย
ซึ่งประเพณีชักพระเป็นประเพณีท้องถิ่นของชาวใต้